ผมแนะนำให้เอากระดาษหนึ่งแผ่นว่างเต็ม

พี่สาวคือตุ๊กตาไม้ที่มันฝังอยู่ในต้นไม้

ขอโทษครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปที่นี่นะฮะ

ถ้าเห็นเลขอะไรคนถูกด้วยการดูผ่านไลฟ์มาแล้ว

เขาถูกกันมาแล้วจนต้องส่งของไปแก้บนกัน
แล้วนี่นี่เป็นบรรยากาศเมื่อคืน

ประชาชนผู้ชายผู้หญิงต่อแถวกันทำอะไรเนี่ย

อันนี้ครับไปไหว้ขอพรกัน

เรียบทางด่วนรามอินทา

เออตรงลาดพร้าวนะครับ
มีกระแสโด่งดังในติ๊กต๊อก
คุณผู้ชมมีคนมาขอพรขอโชคลาภนะครับ

จังเลยคนนครบานอย่างเรามีที่ให้ไปแล้ว

พี่สาวเขาจะประทานพรนะครับ
เขาเรียกว่าสมหวังทะลุมิติ

เป็นคืนก่อนวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะฮะ

แล้วคุณดูที่ของที่เข้ามาแก้บนนะครับ

คือเป็นสร้อยนะครับ
มี มงกุฎ
มีอะไรที่แบบว่าผู้หญิงแบบสวยเขาจะใส่กัน

คือกระแสของพี่สาวตุ๊กตาไม้ในต้นโพเนี่ยนะครับ

ก่อนจะเชื่อมาดูที่มาที่ไปก่อน
คือพี่สาวเนี่ยคุณผู้ชมเป็นตุ๊กตาไม้ในต้นโพนะ
พี่เอกชัยสายสอนเป็นเจ้าของร้านอาหาร

แต่ปรากฏว่าวันคืนวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา

เห็นเลขเขาเห็นเลขปรากฏว่า
รับโชครับทรัพย์ตามตามกันไปสิครับ

นี่ครับคุณผู้ชมครับ มีคนส่งของมาแก้บนปุ้ย เขาเอาของมาแก้บนนี่ มีแต่ของแพง แล้วอะไรอะ แอร์เมสอะนะ นาฬิกา นาฬิกาแอร์เมส
คือของอะไรที่สำหรับผู้หญิงใช้อะไรแบบนี้
น้ำหอมนะครับเขาจะเอามาเครื่องประดับมงกุฎ
แต่ แต่จะเน้นนะ เน้นให้มีสี ขาว อ้าว เอาลองลอง ลองฟังคลิปนี้หน่อยดิ ค่ะ อันนี้อะไร Chanel เน้นสีขาวเน้นสีขาว
ทุกคนครับ ผมจะพาทุกคนมาดูพัสดุนะครับ

คนที่ได้โชคกับพี่สาวนะครับส่งมาให้พี่สาว
รอบนี้เยอะมากครับ
ความปังพี่สาวไม่เคยแผ่วลงจริงครับ
ผมคิดว่านะครับรอบแรกกับรอบที่สองนี้ก็ว่าเยอะแล้ว
รอบที่สามนี้เยอะกว่าอีกครับ

พี่สาวคงจะดีใจนะครับที่ทุกคนรักพี่สาว

ตุ๊กตาไม้พี่สาวเนี่ยคุณดูของแก้บนเอาอย่างนี้ละกัน
ว่าคนที่เขาถูกเขาต้องถูกขนาดไหนเขาถึงส่งของแก้บนมาขนาดนี้
คือตุ๊กตาไม้นี้อยู่ใต้ต้นโพมาตั้งแต่เริ่มสร้างร้านนะ
คุณเอกชัยบอกคนงานตัดต้นโพหน่อย

คนงานบอกเห็นผู้หญิงผมยาวทุกที
เห็นผู้หญิงผมยาวสวมชุดสีขาว
แล้วคนงานบอกโอ้โหเจ้านายหุ่นสวยเหมือนนางงาม
แล้วเห็นทีไรนะได้โชคได้ลาบกันต่อเนื่องทุกครั้ง
ตอนแรกพากันเรียกเจ้าแม่แต่เพื่อนที่มีเซนต์บอก
เธอเขาไม่ให้เรียกเจ้าแม่

จะได้ดูสาวหน่อยต้องเสียงแบบสาวด้วยใช่ไหมคะ คุณเอกชัยยืนยันว่าไม่ได้เป็นการสร้างกระแสโปรโมทร้านนะนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อนอกระบบ
แต่ถ้าใครอยากลองดูลองได้คุณเอกชัยบอก
ฮะ โอ้ยปังไม่ไหวนะคะอืม